ต่อนะคะจากที่เกริ่นไปช่วงที่แล้วภาพหวาดเสียวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกับรถคันนี้นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ารถตู้คอนเทนเนอร์คันนี้ลืมปิดประตูข้างหลัง
อยู่อย่างนั้นนะเอาไปดูเลยค่ะ
มัน กูต้องตามมึงอย่างนี้ยาวๆเลยใช่ไหม บีบแตรก็ไม่จอดให้กู